พาไปเจาะสนามเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
วันนี้จะพาไปเจาะสนามที่นครศรีธรรมราชค่ะ
รอบที่แล้วเนี่ยนครศรีธรรมราชมีแปดที่นั่ง
ประชาธิปัตย์เนี่ยได้ไปห้าถูกพลังประชารัฐเจาะไปสาม
ทีนี้ปรากฏว่าเลือกตั้งซ่อมพลังประชารัฐได้ไปอีกหนึ่ง
เท่ากับแบ่งกันไปคนละครึ่งนะคะได้สี่กับสี่
แต่เลือกตั้งหกหกครั้งนี้เนี่ยนครศรีธรรมราชมีถึงสิบที่นั่ง
ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมาใหม่ใครจะเจาะได้
ติดตามในเจาะสนามเลือกตั้งกันนะคะ
เริ่มกันที่เขตหนึ่งดรรงบุญสวยขวัญแชมป์เก่า
ออกตัวมาแรงกว่าใครเพื่อนแต่เมื่อมาเจอคู่แข่งอย่างนายราชิตสุดพุ่ม
อดีตในอำเภอและอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขตนี้มีหนาวเพราะประชาธิปัตย์หวังทวงคืนพื้นที่โค้งสุดท้าย

สองนายสายันยุติธรรมอดีตสสย้ายมาลงสมัครในนามรวมไทยสร้างชาติ
ด้วยกระแสลุงตู่ยังแรงในภาคใต้ เจอคู่แข่งนางสุภาพขุนศรีจากพรรคพลังประชารัฐ
อดีตสอบจเขตอำเภอเมืองเจ้าของพื้นที่หลายสมัย
รวมถึงพักประชาธิปัตย์ที่ส่งนายทรงศักดิ์มุสิกองอดีตนายกอบตปากนคร
ฟอร์มณเวลานี้นายสายันยังมีภาษีกว่าคู่แข่งเล็กน้อย
เขตสามนายสันทพจน์สุขศรีเมืองแชมป์เก่าจากพรรคพลังประชารัฐ
แม้มั่นใจจะรักษาแชมป์ได้แต่ไม่ง่ายเพราะเจอคู่แข่งอย่าง
นายพิทักษ์เดชเดชเดโชหรือโกเท่ ที่มีทีมงานเบื้องหลังคือนางกนกพร
นายกอบจนครศรีธรรมราชผู้เป็นแม่และพี่ชายนายชัยชนะเดชเดโช
รองเลขาธิการพักประชาธิปัตย์คอยหนุนช่วย
นี้แพ้ชนะอาจเฉียดชิวต้องใช้ภาพถ่ายเข้ามาตัดสินเหมือนแข่งเรือยาว
เขตสี่สู้กันระหว่างนายพงศิลป์เสนพงศ์พรรครวมไทยสร้างชาติ
และนายอาญาสิทธิศรีสุวรรณอดีตสสจากพรรคพลังประชารัฐ
โดยมีนายยุทธการรัตนามาจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวสอดแทรก
เขตห้าเต็งหนึ่งของเขตนี้คือนายชัยชนะเดชเดโชแชมป์เก่า
เจ้าของพื้นที่ฐานเสียงยังแน่น
ส่วนรวมไทยสร้างชาติส่งอดีตสมาชิกสภาจังหวัด

นี้ถ้านายชัยชนะไม่อยู่ตรึงพื้นที่เพราะเชื่อมั่นว่าฐานเสียงแน่น
เมื่อถึงวันเลือกตั้งอาจร่วงก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เขตหกนายประกอบรัตนพันธ์แชมป์เก่าประชาธิปัตย์

คู่แข่งดรโก้ชัดชัยธนาวุฒิจากรวมไทยสร้างชาติ
และโกเช้าสมศักดิ์แสงอารยกุลจากภูมิใจไทย

นายประกอบยังเหนือกว่าคู่แข่ง
เขตเจ็ดนายชินวรบุญเกียรติ
ตสสแชมป์เก่าจากพรรคประชาธิปัตย์

เขตแปดนางสาวปุญสิริบุญเกียรติ

มีฐานเสียงแน่นปึ๊กจากพ่อคอยช่วย

โดยมีคู่แข่งนายสุนทรรักรงจากพลังประชารัฐ
และนางมุกดาวันเรื่องศรีนินจากพักภูมิใจไทย
เขตเก้านางอวยพรศรีชาวลิตจากพรรคประชาธิปัตย์
ภรรยานายกอบตท่าสารา
เดินหาเสียงมานานน่าจะผ่านได้ไม่ยาก
แม้จะเจอคู่แข่งผู้หญิงด้วยกัน
อย่างนางสาวหมอพึ่งนันทวันจากภูมิใจไทย
และนายอำนวยยุติธรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขตสิบนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลแชมป์เก่า

แม้จะย้ายจากพักประชาธิปัตย์มาสังกัดพักลุงตู่
ส่วนพักประชาธิปัตย์ส่งนายศิลปะชายสุนทรมัก
อดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลงชิงชัย
ทั้งสิบเขตประชาธิปัตย์ในฐานะเจ้าของพื้นที่เดิมยังได้เปรียบ
ส่วนพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติยังมีความหวัง
ขณะที่ภูมิใจไทยขณะนี้ยังไม่มีแต้มต่อ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน